แต่นี่คุณเหลือเวลาอีกประมาณสองเดือนจะสิ้น
ปีอยู่แล้วเพราะเขาบอกว่างานเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนั่นเองนะคะแต่
แล้วที่สุดตอนนี้ยังดูเหมือนว่ายังไม่มีอะไรที่มันจะมีการโปรโมงโปรโมทอะไรต่างเลย
มีข่าวลือว่าเปลี่ยนมือคนถือลิขสิทธิ์ด้วย
คือนะคะมันมีปัญหาหลายอย่างมากแล้วก็มีการเลื่อนแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ
หลายฝ่ายก็เลยคาดคิดว่าอาจจะติดปัญหาเรื่องของการเป็นเรื่องเงินหรือเปล่าเรื่องค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
และแหล่งข่าววงในของไทยรัฐทีวีของเรายืนยันนะคะว่าไม่เกี่ยวกับปัญหาทางการเงินอย่างแน่นอน
แต่เป็นปัญหาภายในค่ะที่มีรายละเอียดค่อนข้างซับซ้อนซึ่งต้องดูต่อไปกันยาว
แต่ไม่รู้จะยาวถึงไหนนะเพราะมันจะสิ้นปีดีเดย์กันแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านสาวสวยอย่างกวางฟ้ารุ่งค่ะในฐานะอดีตนางงามนะคะก็แง้มว่าพอทราบข่าวเรื่องนี้มาบ้างอยู่เหมือนกัน
แต่ยังไงก็มีแน่ จัดแน่ๆไม่แห้วค่ะ พร้อมกับขอแรงเชียร์ให้กับตัวแทนสาวไทย น้องนิ้งโสพิดาด้วยนั่นเองนะคะ
จริงกวางก็ทราบข่าวมาแววตารางอะไรต่างเนี่ยก็เพิ่งจะออกมาก็เลยพอจะทราบบ้างว่าการเตรียมงานอาจจะค่อนข้างขลุกขลักนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

อ๋อไม่เลยไม่เลยค่ะ

น้องนิ้งเนี่ยก็พยายามมาก

อยากให้คนไทยเป็นกำลังใจให้ได้มงกุฎ

ฉะนั้นทุกคนก็ต้องให้กำลังใจ

มีแน่มีแน่เกิดที่เมืองไทยแน่นอน

ยังไงก็ยังมีเวลาอีกสองเดือนเขาบอกนะครับ

ปลายปีก็ปีหน้าแหละแต่ต้องมีแน่นะคะ
เพราะว่าแฟนนางงามไทยเนี่ยรอกันไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ